ส่วนอีกข่าวหนึ่งเป็นความคืบหน้าหลังจากที่มีแม่วัย สิบเจ็ด ปี
คลอดลูกแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ร้องเรียน
บอกว่าเกิดจากความไม่ใส่ใจผิดพลาดหรือเปล่า

ทางโรงพยาบาลกบินบุรีออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้แล้ว
บอกว่าเด็กเนี่ยจริงแล้วไปเจอว่ามีความดันในปอดสูง
ทางโรงพยาบาลก็ได้พยายามประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ

ส่วนกรณีที่แม่เด็กบอกว่ามีการทำร้ายร่างกาย
ก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแม่

เป็นเพราะว่าผู้ป่วยร้องดังตอนเจ็บท้องคลอดนะคะ
อันนี้เป็นกรณีเกิดขึ้นจากการที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อสุภาวันนรมาศเนี่ยเขาได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
โดยเล่าบอกว่าตัวเองปวดท้องคลอดญาติก็พาไปโรงพยาบาล
แล้วเธอก็อ้างว่าหมอไม่ค่อยใส่ใจดูแลเธอเลย
ขาดจัญญบันจนน้ำคร่ำแตกต้องนอนปวดเบ่งเอง
และยังถูกหมอด่าว่าด้วย
ขณะทำคลอดยังถูกหมอหยิกที่ขา
ก็ไม่รู้ว่าจะหยิกให้สติหรือเปล่า
และหมอก็ถามหลายครั้งว่าติดยาหรือเปล่าด้วยนะคะ
อันนี้เป็นการโพสต์ในเฟซบุ๊คของเธอ
หลังจากคลอดออกมาเนี่ยเด็กตัวเขียวขาดออกซิเจน
ก่อนถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
แล้วได้รับแจ้งว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว
หมอที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศบอกว่า
ถ้าส่งเด็กมาเร็วกว่านี้อาจจะไม่เสียชีวิตค่ะ
ก็เลยเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากทางโรงพยาบาลที่ทำคลอด
เพราะเธอเองรวมทั้งสามีและญาติทุกคน
ยังติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตของลูกค่ะ
ล่าสุดทางด้านของนายแพทย์โชคชัยมานะดี
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลกบินบุรีและแพทย์หญิงสยามนเกตไทย
กุมารแพทย์ชำนาญการนะคะ ก็เลยชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
นายแพทย์โชคชัยบอกว่าเคสของน้องสุภาวันยังเด็กอยู่มากอายุแค่สิบเจ็ดปี
มาโรงพยาบาลช่วงเช้าเวลาช่วงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
และปากมดลูกเปิดประมาณสองเซนติเมตร
พยาบาลก็ได้ทำการรักษาจนกระทั่งเข้าห้องคลอดตอนเย็นค่ะ สิบแปดนาฬิกาเศษ
ลักษณะของน้องเป็นคนอายุน้อยแล้วก็ทนความเจ็บปวดไม่ค่อยไหว
ก็ร้องเจ็บปวดถ้าคลอดมาตรฐานก็ทำได้ไม่ดี
พยาบาลเขาก็เลยให้คำแนะนำแต่อาจจะพูดเสียงดัง
เพราะว่าน้องก็ร้องเสียงดังค่ะ
พยาบาลเลยต้องพูดเสียงดังให้น้องทำตาม
เรื่องของการทำร้ายร่างกายสอบสวนแล้วไม่มีการทำร้ายร่างกาย
แต่อยากให้น้องร่วมมือในการทำคลอดมากกว่านะคะ
ส่วนแพทย์หญิงสยามนเกตไทยกุมารแพทย์ชำนาญการของโรงพยาบาล
ก็บอกว่าตอนแรกที่เด็กออกมาก็ร้องดีแต่สักพักเริ่มตัวเขียว
ก็เลยตามกุมารแพทย์ไปรับน่าจะเป็นเพราะว่าอาการของเขานะคะ
อย่างกรณีนี้เนี่ยเพราะว่าออกมาแรกยังตัดสินใจไม่ได้ว่า

เบื้องต้นก็เลยรีบช่วยใส่ท่อช่วยหายใจและประเมินเด็ก
และพบว่ามีภาวะออกซิเจนในร่างกาย
บ่งบอกว่าความดันในปอดสูง
เพราะออกซิเจนแขนและขาต่างกันเกิน ยี่สิบ
ในเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องต่างกันเพียงแค่ไม่เกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เพราะฉะนั้นเคสนี้เขาเลยถือว่าเป็นภาวะต้องรีบเร่งให้การช่วยเหลือ
เพื่อจะดูแลเรื่องทางเดินหายใจ
ก็เลยประสานโรงพยาบาลเพื่อส่งต่อเนื่อง
เพราะว่าเครื่องมือที่โรงพยาบาลเนี่ยมีไม่เพียงพอนะคะ
ฟังเสียงของแพทย์ทางนี้ที่เขาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดพ่อแม่สูบบุหรี่
หรือแม่ใช้สูบบุหรี่นะคะ
หลังๆเจอได้เยอะมากขึ้นในในกรณีของสังคมทางกบินทร์บุรีเนี่ย
คือเจอพ่อแม่บางทีมาคลอดธรรมดาเด็กเด็กออกมาปกติ
แต่เขาก็จะให้ประวัติตั้งแต่ต้นว่า เสพยา
มันก็เลยมีไม่ได้เป็นคำถามรูทีนนะคะ
แต่เป็นคำถามที่เอามา วิเคราะห์โรค
เพื่อหาสาเหตุว่ามันมีภาวะอะไรที่ขาด
บางทีเราอาจจะใช้คำพูดที่ในการสักถามที่รวดเร็ว
แล้วแบบทำให้สะเทือนใจในบางกลุ่มคนก็ได้ต้องขอโทษด้วย
หลังจากทางได้เกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ย
แต่ทางผู้เสียหายเองยังไม่พร้อมจะมารับฟังคำชี้แจงของโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งก็จะมีการติดต่อผู้เสียหายมารับฟังการชี้แจงในโอกาสต่อไปนะคะ